ติแล้วถ้าเมนูนี้คุณจะนึกถึงเส้นก็คือเมนูราดหน้า
แต่ราดหน้าที่บอกคือราดหน้าเกี้ยวกรอบสูตรน้ำราดแบบเจ้มจ้นเลย
น่าทานไหมล่ะ นี่คือทำเองนักเลงพอ
ใช่ค่ะคุณทำเองทำตามกันได้ง่ายเลยนะคะ
ขั้นตอนง่ายแบบนี้นะเริ่มจากนำเกี้ยวมาหั่นให้เป็นเส้น
นะคะจบขั้นตอนนี้ก็จะได้เส้นอะเตรียมเส้นเอาไว้แบบนี้รอไว้ต่อไปไปทำน้ำราด
น้ำรัดหน้าวิธีการก็คือใส่กระเทียมสับละเอียดลงไปใส่เต้าเจี้ยวตำลงไป
จากนั้นก็ใส่เนื้อสัตว์เนาะแล้วก็ผัดนะคะใส่น้ำปรุงรสตามใจชอบ
ใส่ผักอะไรที่คุณชอบได้เลยแครอทข้าวโพดอ่อนใส่คะน้าอะไรก็ได้
เสร็จยังไม่แน่นพอใส่หมึกกุ้งเพิ่มลงไปอีกนะ
บ้านนี้เขาใส่ทั้งหมึกทั้งกุ้งเลยนะคะใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วย
แป้งและ ผักตบท้ายนิดหนึ่งอะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยก็ได้แล้วค่ะอา อ๋อ
เมนูราดหน้าเกี้ยวกรอบรวมมิตรสุดแสนจะน่ากินน่าทาน
มันทำยากอยู่อย่างหนึ่งนะราดหน้ามันต้องทำตอนเดือดค่ะ
ใส่ไอ้น้ำแป้งลงไปแป้งมันเพื่อให้แบบน้ำมันข้น

ตอนต้องมี ไม่งั้นแป้งมันจะเกาะเป็นก้อน
ไม่แป้งมันต้องละลายน้ำ ใช่แล้วค่อย มันต้องละลายน้ำ

การทำราดหน้าเนี่ย ใช่คุณผู้ชม
ถ้าอยากลองกินลองทำกันดูที่บ้านก็ได้

ครัวดินเผาจริงเขามีอีกหลากหลายเมนู
น่าสนใจแล้วเขาสอนการทำเมนูต่างด้วยเข้าไปดูกันได้เลย
แล้วสังเกตภาชนะเขาก็เป็นดินเผาด้วยนะ

วันนี้มากมายหลายเมนูเลือกไม่ถูกแล้วจะกินอะไรดี
กินราดหน้าไหมล่ะ น่ากิน
เมื่อกี้คุณยังจะกินอาหารใต้ด้วยอะ